คุณผู้ชมคะเดือนนี้กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักค่ะ
สองท่านนี้มีคู่รักเรียบร้อยแล้ว
ก็อาจจะไม่ต้องไปกังวลอะไรกันมากแต่ว่าสิบสี่กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์
ผู้ปกครองหลายคนนะคะที่มีลูกสาวก็อาจจะรู้สึกหวั่นใจกัน
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะวันวาเลนไทยเนี่ย
มันจะกลายเป็นวันที่ทำให้ผู้หญิงต้องมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกหรือเปล่า
จะมีการเอาความรักมาอ้างเพื่อการมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่า
ล่าสุดคุณผู้ชมอาจจะต้องคิดกันใหม่แล้วนะคะ
เพราะว่าทางกรมสุขภาพจิตเขาบอกมาค่ะว่า
วัยรุ่นสมัยนี้เขาไม่คิดแบบนั้นกันแล้ว
วันวาเลนไทยไม่ใช่วันที่จะทำให้เขามีเพศสัมพันธ์กันเป็นครั้งแรกอีกต่อไปแล้วนะคะ
แล้วเขาบอกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวนี่แหละ
ที่จะเป็นภูมิคุ้มกันในการป้องกันเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
นาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์
อธิบดีกรมสุขภาพจิตก็เปิดเผยข้อมูลจากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์
ที่มีการสำรวจพฤติกรรมเด็กวัยรุ่นโรงเรียนมัธยมศึกษา และอาชีวศึกษาในกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนค่ะ
เขาบอกว่าวัยรุ่นทั้งชายแล้วก็หญิงมากกว่า สี่ ใน ห้า หรือประมาณร้อยละ
เขายืนยันนะคะว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยไม่ได้ส่งผลกับการตัดสินใจมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกแต่อย่างใด
เพราะเป็นวันที่ผู้ปกครองจะควบคุมอย่างใกล้ชิดค่ะ
ขณะเดียวกันเขามองกันว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันทำได้ทุกวันไม่ใช่เฉพาะวันวาเลนไทน์
วัยรุ่นไทยร้อยละแปดสิบเก้าใช้ถุงยางอนามัยเป็นวิธีคุมกำเนิด
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันการตั้งคันนะคะ
ส่วนทางด้านของวัยรุ่นหญิงเกือบร้อยละเก้าสิบไม่ได้มีการคุมกำเนิดเองค่ะ
แต่ก็จะเลือกให้ผู้ชายใช้ถุงยางอนามัย
ส่วนหนึ่งไม่ใช้ยาคุมเพราะว่าก็กลัวผู้ปกครองจะเห็น
กลัวผลข้างเคียงของยาเช่นเดี๋ยวกินแล้วอ้วนเป็นฝ้า
มีวัยรุ่นประมาณร้อยละ หนึ่งจุดห้า นะคะซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้ชาย
เขามองว่าการคุมกำเนิดเป็นเรื่องไม่จำเป็นค่ะ
ซึ่งจากการสำรวจทั้งหมดวัยรุ่นกว่าร้อยละห้าสิบก็เลือกที่จะใช้วิธีระบายแล้วก็ปรึกษากับเพื่อน
รองลงมาก็คือพ่อแม่และมีเพียงร้อยละห้าเท่านั้นนะคะที่เลือกจะปรึกษาแฟน
และเลือกที่จะพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
มีข้อมูลที่น่าสนใจส่วนหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองยังคงเป็นบุคคลสำคัญที่วัยรุ่นนึกถึงเมื่อมีปัญหา
เพราะฉะนั้นวันวาเลนไทน์นี้ถือเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะแสดงความรักในรูปแบบของครอบครัวนะคะ
อาจจะเป็นการพูดคุยกันหรือว่าเขียนบอกความรู้สึกรักแล้วก็ห่วงใย
หรือเป็นกิจกรรมเล็กน้อยที่ทำร่วมกันได้
เปลี่ยนความคิดกันได้ใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้วัยรุ่นเขาบอกกันแล้ว
สัมพันธ์มีกันได้ทุกวันไม่จำเป็นต้องวันวาเลนไทน์
ยิ่งวาเลนไทยผู้ปกครองคุมเข้มเขาก็คงจะไม่ไปทำอะไรกันวันนั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือทำให้เขารู้จักเรื่องของความเหมาะสม

ซึ่งสถาบันครอบครัวก็จะเป็นสถาบันที่เข้มแข็งที่สุดในการที่จะปลูกฝังเรื่องนี้ได้นะคะ